ทุกผู้ชมครับมีข่าวมาแจ้งกันหน่อยนะครับ
เรื่องของสินค้าขึ้นราคา ล่าสุดนะครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อมาม่า ค่ะ ประกาศขอขึ้นราคานะครับ
ทุกผู้ชมครับคือมันก็ขึ้นติดต่อกันมาหลายสิ่งหลายอย่าง ค่ะ
นี่ล่าสุดทางมาม่านะฮะได้แจ้งปรับขึ้นราคาสินค้าไปยังคู่ค้าต่าง
ในพื้นที่ต่างแล้วนะครับหลังจากพยายามตรึงราคาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
คือสินค้าของมาม่าที่แจ้งปรับราคาเนี่ยหลักหลักจะเป็นกลุ่มเส้นสีเหลืองนะฮะ
อย่างเช่นรสต้มยำกุ้งรสหมูสับนี่นะครับ ราคาที่ปรับขึ้นเนี่ยก็คือแบบขายส่งแบบกล่อง สามสิบ ซอง
ปรับขึ้น สองถึงสาม บาทต่อกล่อง เพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยขายกล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท จะปรับเป็นกล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ
แบบลังเนี่ยนะฮะหกกล่องหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบซอง ปรับขึ้นราคา สิบถึงสิบสี่ บาทต่อลังนะครับ
จากเดิมขายลังละแปดร้อยห้าสิบแปดบาทก็จะปรับเป็นลังละแปดร้อยเจ็ดสิบบาท ส่วนจำพวกเส้นสีขาวเส้นหมี่น้ำใสมาม่าครับ
นี่มาม่ายังไม่ปรับขึ้นราคานะครับซึ่งในตลาดเนี่ยจะจะเริ่มทยอยใช้ราคาใหม่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป
นี่นะฮะคาดว่าในอีกสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์เนี่ยหรือว่าอย่างช้าอีกหนึ่งเดือน
ราคาขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในท้องตลาดก็อาจจะทยอยปรับขึ้นตามตามกันไปอีกนะครับ
ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะปรับขึ้นเฉลี่ยซองละห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาท
จากเดิมที่ขายไว้ราคาซองละหกบาท
เอาเป็นว่ามาม่าเนี่ยจะขึ้นเฉลี่ยซองละห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทนะครับ

นายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยบอกว่าขณะนี้ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองรายใหญ่เนี่ย
คือมาม่ากับไวนะฮะได้ปรับขึ้นราคาขายส่ง
โดยปรับมาครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่เมษายนแล้ว
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสามบาทต่อกล่องนะกล่องสามสิบซองนะฮะหรือประมาณซองหนึ่งก็ สักประมาณ
เกือบเกือบห้าสิบสตางค์นะครับ
ขณะที่อีกสองแบรนด์เนี่ยมียำยำมีนิชชินยังไม่ได้ปรับแจ้งราคานะครับ
แต่ว่าอาจจะแจ้งตามมาในเร็วนี้นะครับ
เจอเจ้าของร้านค้าส่งนะฮะ
บอกว่าหลังจากที่ทำความเข้าใจกับลูกค้าว่ามีการปรับขึ้นราคาสินค้าประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ลูกค้าก็เข้าใจนะฮะในภาวะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน
ซึ่งการบริโภคก็ไม่ได้ลดลงยังขายดีเหมือนเดิม
เพราะครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พี่ว่าเหมือนเดิมไม่น่ามีไม่น่ามีปัญหาอะไร ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเราเป็นผู้ค้าส่งเราก็ไม่ได้กังวลใจอะไรนะคะ ไม่กังวลหรอกค่ะเพียงแต่เราก็ต้องสื่อสารกับลูกค้าให้เข้าใจ ลูกค้าก็ พี่ว่าก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่
เจ้าของร้านค้าส่งอีกรายนะครับบอกว่าหลังมีการปรับขึ้นราคายอดขายก็ลดลงเล็กน้อย
ก็จะกระทบในเรื่องของการคาดว่าเป็นผลกระทบจากการ

หน่อยฮะ คือลูกค้าก็ซื้อน้อยลงบางคนเขาไปขึ้นราคาเป็นเจ็ด
บาทก็ขายไม่ได้ แต่ถ้าขายหกบาทก็ว่าขายน้อยลงเท่านั้นเองก็ขายยากลงนะเพราะว่าราคาต้นทุนมันสูงขึ้น เราไม่ขึ้นเราก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าขึ้นลูกค้าเขาว่า ลำบากหน่อยกำไรน้อยลงอะไรเงี้ย มันเคยขึ้นมาแล้วมันก็เฉยๆมันก็แค่บาทเดียวอะค่ะแต่ถ้ามันขึ้นมาแบบเป็นสิบบาทอย่างเงี้ยมันก็น่าตกใจอะค่ะเพราะว่าของทุกอย่างตอนนี้มันก็ขึ้นหมดอะพี่
ทุกอย่างขึ้นทุกอย่างแต่เราทำงานเงินเดือนเงินเดือนไม่ขึ้นเลยอะ
ก็เดี๋ยวจะมีสินค้าอย่างเช่นน้ำมันเนี่ยพฤษภาคมนี้ดีเซลก็ต้องจับตา

ว่ารัฐบาลจะเอายังไงกันดีโดยเฉพาะการปรับขึ้นราคาของดีเซล
ซึ่งรัฐบาลจะอุดหนุนแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอาจจะไปอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับ ค่ะ
จากที่ตรึงเอาไว้ไม่เกินสามสิบบาทนะฮะแต่รัฐบาลอาจจะทำให้มันลงเหลือสักสามสิบสองอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ
ลูกชิ้นปลาบรรทัศน์ทองนี่ก็บอกขอปิดชั่วคราว
บอกต้นทุนมันแพงแล้วก็ตอนนี้ยังต้องปิดชั่วคราวไปก่อนแบกรับต้นทุนไม่ไหว ใช่ค่ะ